ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะครับนี่เป็นเหตุการณ์แม่ก็อ่ารักสามเศร้าแล้วก็ยิงกันอีกแล้วนะคราวนี้เจ็บนะครับไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับแต่เป็นฝ่ายอดีตภรรยาที่ไปยิงอดีตสามีอืมอืมอ่าบอกว่าแม่เพิ่งเลิกกันเลิกกันแป๊บเดียวอ้าวมีเมียใหม่ซะแล้วอ่าก็ยอมรับว่
เป็นจุดรับซื้อน้ำยางพารานะครับอยู่ที่ สี่แยก
บ้านเขาวังชิงหมู่เจ็ดตำบลท่าโพ
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาท้องที่ของสพคลองแงะนะครับ
ผู้ถูกยิงบาดเจ็บมีสองคนนะครับ
มีนายสมนึกขุนนาราชอายุหกสิบเอ็ดคนนี้สาหัสนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่หน้าท้องสามนัด
อีกคนนึงคือนายโกเมษหยดย้อยอายุสามสิบเอ็ดเป็นเจ้าของจุดรับซื้อน้ำยางพารา
ถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันเข้าที่ชายโครงหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
แต่ตอนนี้ทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็มีหัวกระสุนปืนตกอยู่นะครับแล้ว
พวกถังใส่น้ำยางพารานะฮะถูกกระสุนยิงเจาะจนน้ำยางเนี่ยไหลนองเต็มพื้นเลยนะครับ
มีจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บก็คือนายสมนึกที่สาหัสเนี่ยก็จอดอยู่ด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุพยานบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตภรรยาของนายสมนึก
ชื่อว่านางประนอมแก้วละเอียดอายุห้าสิบเจ็ดปีหลังจากยิงเขาแล้ว
ก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปนะครับคาดว่าจะหนีไปที่บ้านพักที่
อยู่ในหมู่บ้านนี้นี่แหละไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุหรอกแล้วตำรวจ
ก็ตามไปก็ไปจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับอ่าพร้อมกับรถจักรยานยนต์
ขี่หนีไปด้วยเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
นี่คือผู้ต้องหานะถูกควบคุมตัวได้นะครับ เหตุการณ์ก็คือ
นางประนอมผู้ต้องหาเมื่อเช้าวันนี้ มาดักนั่งรอนายสมนึกเลย
นะครับอยู่ที่เก้าอี้หน้าจุดรับซื้อน้ำยางพารารอนานชั่วโมง
นึงอะคนเห็นเหตุการณ์บอกว่านั่งรอเป็นชั่วโมงเลยอะใช่ มานั่งรอ
เลยนะครับแล้วนายสมนึกก็ขี่จักรยานยนต์มาเพราะว่าเอาน้ำยาง
พารามาขายถือเป็นแกลลอนมาเลยนะครับมาจอดที่หน้าจุด
รับซื้อน้ำยางพาราของนายโกเมศ พอมาถึงปุ๊บนางประนอม
เห็นนายสมนึกอดีตสามีใช้ปืนกระหน่ำยิงทันทีนะครับแต่ว่า
กระสุนนัดแรกพลาดไปถูกถังแกลลอนน้ำยางพารา แล้วก็ยิงนัดที่
พลาดอีกไปเฉียวที่ไหล่ขวา ของนายโกเมศเจ้าของจุดรับซื้อน้ำยางพาราจนเขาบาดเจ็บไปด้วย แล้วก็มากระหน่ำยิงสามีอดีตสามีตัวเองนะครับ ค่ะ
ทีเนี้ยกระหน่ำยิงไปจนหมดโม่เลยนะครับกระสุนก็เข้าที่หน้าท้องของนายสมนึก
สามนัดบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ว่านายสมนึกยังใจแข็งนะฮะ
ตั้งสติไปแย่งปืนมาจากอดีตภรรยาได้นะครับส่วนอดีตภรรยาพอถูกแย่งปืนได้
ก็รีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป คนงานที่อยู่ที่จุดรับซื้อน้ำยางพาราบอกว่า
ตอนนั้นโอ้โหเหตุการณ์มันระทึกมากนะครับเขาก็ยืนอยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนั่นแหละ
นางประนอมเนี่ยมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านหน้าจุดรับซื้อน้ำยางเนี่ยนานแล้วเป็นชั่วโมง
พอนายสมนึกอดีตสามีขี่รถมาถึงยิงทันทีทุกคนก็ตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมดเพราะกลัวจะถูกลูกหลง
มันหมดเลยใช่ไหมอ๋อพี่ตอนนั้นพี่อยู่ตรงไหนครับตอนนั้น วิ่งเลย
เพิ่งเลิกกับนายสมนึกนะครับสามเดือน
พอเลิกได้สามเดือนก็เห็นว่านายสมนึกมีภรรยาใหม่แล้ว
ทีนี้ก็เลยเกิดความหึงหวงขึ้นมาแล้วก็โกรธแค้นด้วย
ที่พอเลิกได้แค่สามเดือนก็ไปมีเมียใหม่
สาเหตุก็เกิดจากภรรยาหลวงคือนางประนอมเนี่ย
หย่าล้างกับ ทาง นายสมนึกสามีมาสามเดือน
และทราบว่าสาเหตุของการหย่าก็คือนายสมนึกเนี่ยไปมี ภรรยาน้อยภรรยาใหม่
ก็เกิดความโกรธแค้น พอว่าเกิดความโกรธแค้น
ก็เลย ได้ มาเฝ้ารอมาเฝ้าที่เกิดเหตุนะครับเฝ้าเพื่อที่จะ จะจะยิงสามีตัวเอง
นางประนอมที่ถูกตามจับกลุ่มได้
นะครับก็ถูกนำตัวไปสอบสวนที่สพคลองแงะสารภาพนะครับ
บอกว่าทำไปเพราะโกรธแค้นจริงที่อดีตสามีเนี่ยบอกเลิก
พอบอกเลิกกับเขาแล้วก็ไปมีเมียใหม่
นี่ไปหาซื้อปืนมาเลยนะเพื่อมาก่อเหตุโดยเฉพาะเลย

เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะ
เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วยิงนัดแรกไม่โดนยิงอีกฮะ
ที่สองยิงไม่โดนไปโดนคนอื่นก็ยังหันกลับมายิงอีกนะครับ
นอกจากข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของการพกอาวุธ
ครอบครองอาวุธปืนนะครับอ่าส่วนคนบาดเจ็บทั้งสองคน

อาการปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
แม่ ก็กลายเป็นว่าต้องไปอยู่ในคุกเลยทีนี้ ใช่